ช่วงนี้เราพักจากคดีน้องชมพู่และการจับกลุ่มตัวของลุงพลกันหน่อย
เพราะคุณผู้ชมติดตามความเข้มข้นมาเกือบสองชั่วโมงเต็ม

ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรคืบหน้า
เดี๋ยวตัดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศแน่นอนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องใช้คำว่าคนไทยทั้งประเทศ
ก็รอคอยอยู่ให้ความสนใจอยู่
เรื่องขององค์การอนามัยโลกค่ะที่จะรับรองวัคซีนซีโนแวค

แต่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ของมิถุนา
เริ่มต้นเดือนใหม่คือหนึ่งมิถุนายน ครับ
รับรองวัคซีนซิโนแวคเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนที่ฉีดซีโนแวคไปก็อุ่นใจนะโดยเฉพาะคนไทยนะ
ใช่ค่ะมันจะมีผลไงเวลาที่เราจะเดินทางไปไหน

เป็นวัคซีนตัวที่คุณได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้วหรือยัง

คือจะมีคำถามเยอะเลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่า
วัคซีนเองไม่ปลอดภัยบ้างล่ะหรือว่าคุณสมบัติไม่ดี

แล้วก็แสดงหลักฐานต่อทางองค์การอนามัยโลก

ใช่แต่ว่าล่าสุดนะคะทางองค์การอนามัยโลก
อนุมัติให้มีการใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
สำหรับคนที่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ซึ่งเขาไม่ได้ระบุอายุสูงสุดที่ใช้ได้นะคะ
ที่ได้รับการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลก
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก
ระบุว่าทางองค์การอนามัยโลก
หลังจากที่พบว่าวัคซีนดังกล่าว
มีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพ
หลังจากที่ได้รับวัคซีนสองโดส
รักษาได้ง่ายนี่คือไม่ต้องอุณหภูมิต่ำ
มีข่าวออกมาตอนแรกบอกว่าสามารถใส่ตู้เย็น
ก็รักษาวัคซีนตัวนี้เอาไว้ได้
ทีนี้พอการเก็บรักษาง่ายค่ะคุณผู้ชม
มันก็จะเอื้อต่อการใช้งานในสถานที่
ทรัพยากรในการเก็บรักษาวัคซีนจำกัด
ทีนี้ผลการตรวจสอบประสิทธิภาพของวัคซีน
ก็แสดงให้เห็นว่าวัคซีนตัวนี้
ป้องกันอาการป่วยของโรคได้ ห้าสิบ
ในคนที่ได้รับวัคซีนแล้ว
แล้วก็ป้องกันอาการป่วยรุนแรงกับอาการป่วย
จนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลได้ หนึ่งร้อย
สำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ฉีดสองโดสเว้นระยะห่างกันประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะคะ

รวมไปถึงโครงการโคแวคที่มีการจัดสรรวัคซีน
ไปยังประเทศต่างอย่างเท่าเทียม
แปลว่าตอนนี้ค่ะเจ็ดวัคซีนนะที่องค์การอนามัยโลกรับรอง
ก็เป็นข่าวที่หลายคนติดตามกันมานะครับ